คุณหมอถามความคืบหน้าในวงการแพทย์นิดนึงค่ะ
ว่าตกลงยากับวัคซีนมีที่ไหนของโลกที่ดูคืบหน้าที่สุด
เป็นความหวังของมนุษย์ที่สุดแล้วยังคะ

เรื่องยาเนี่ยตอนนี้ยาที่ทางการจีนบอกว่าใช้ได้ผลเนี่ย
ก็เป็น ยาฟาวิพิราเวีย
ซึ่งวันก่อนก็มีข่าวว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยจะเอามา
แจกสำหรับคนที่สนใจจะทำการทดลองวิจัยนะครับ
แต่ไม่ได้แจกฟรีให้กับทุกประเทศนะครับ ค่ะ
ยาตัวนี้เป็นยาตัวเดียวกันนะครับ
ยาที่ประเทศจีนกับญี่ปุ่นเนี่ย

แต่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกฟาวิพิราเวีย
แล้วก็มีชื่อการค้าว่าอาวิแกน
ตัวนี้ทางจีนบอกว่าได้ผลนะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทางทางจีนบอกว่าได้ผล

ซึ่งเป็นยารักษาโรคมาลาเรียแต่ก่อนนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนอีกสองตัวที่เราใช้ในประเทศไทยนะครับ
ก็คือตัวแรกนี่ก็จะเป็นตัว
ดารุนาเวีย บวกกับริโทนาเวีย

อันนี้เดิมเนี่ยเราใช้รักษาผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับ ค่ะ

แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในการศึกษาวิจัยนะครับ

ตัวนี้ก็อยู่ระหว่างการวิจัย
แล้วก็คงผลก็น่าจะออกประมาณปลายเดือนเมษา
ตกลงจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า ครับ

ก็ มากกว่า สามสิบห้า สถาบันวิจัย
แล้วก็บริษัทวัคซีนนี่นะครับ

แล้วก็มีหลายมีหลายประเทศแล้วนะครับ
ที่กำลังจะเริ่มการทดลองในมนุษย์
ซึ่งก็หลังจากเริ่มการทดลองในมนุษย์แล้วเนี่ย
ก็จะใช้เวลาอีกอย่างน้อยเนี่ย
หรือคร่าวๆก็ประมาณสักปีปีครึ่ง
นะครับ เราก็อาจจะได้วัคซีนนี้มาใช้

แต่ว่าตัวเลขที่เห็นมีการแถลงล่าสุด
แล้วก็ เมื่อวานี้ที่มีท่านอธิบดีกรมอนามัย

คือถ้าเอาตัวเลขจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน

ตกลงคาดการณ์มันเปลี่ยนไปไหมคะ?
คือดีสุดของตัวเลขที่คาดการณ์
เพื่อเตรียมรับมือไว้คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่า
ถึงสิบห้าเมษายนที่อาจจะพบว่ามีคนติดเชื้อสะสม

บวกขึ้นมาห้าสิบเอ็ดกับบวกขึ้นมาสามสิบแปด
เท่ากับว่าดีที่สุด

คงไม่ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วถูกไหมคะ?

แล้วตอนนี้คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
พอจะบอกล่วงหน้าได้นิดหน่อยไหมคะคุณหมอ

เพราะฉะนั้นในอีกสิบวันข้างหน้า

จำนวนผู้ป่วยเฉลี่ยประมาณใกล้ๆ

หรือถ้าเกิดเราเพิ่มขึ้นน้อยกว่านั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะต่ำกว่า สามพัน คนได้
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า จำนวนผู้ป่วยที่เราคาดการณ์กันเอาไว้เนี่ยนะครับ
ไม่น่าจะไปถึงจุดที่แม้แต่สภาวะที่เราเรียกว่าดีที่สุด
ของตอนคาดประมาณเมื่อเมื่อตอน สักประมาณเดือนเศษๆที่ผ่านมา ค่ะ คุณหมอคะ
ถ้าเราคุยกันณวันนี้นะคะแล้วคาดการณ์ตัวเลขดีที่สุดเนี่ยนะคะมันต่ำกว่า สามพัน ได้เนี่ย
คือ ก่อนหน้าจะไปถึงสิบห้าเมษายนเนี่ยเราคงไม่ต้องใช้มาตรการอะไร
เข้มงวดกว่านี้กับประชาชนทั่วประเทศแล้วถูกไหมคะ
ถ้าแนวโน้มยังคงดีขึ้นต่อเนื่องนะครับผมคิดว่า เราเราคงไม่ต้องเพิ่มอะไร
แต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ค่ะ
ถ้าเราถอยกลับไปดูเมื่อตอนสักกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นจำนวนผู้ป่วยที่ที่เพิ่มขึ้นจากฝั่งต่างจังหวัดซะมากกว่า
ในกรุงเทพเนี่ยแนวโน้มก็จะมีอยู่วันเดียวนะครับที่มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มสูงขึ้น
ในขณะที่ของต่างจังหวัดเนี่ยเพิ่มขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงช่วงวันที่ ยี่สิบ เศษๆนะครับ
แล้วก็ในการที่เรามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจากฝั่งต่างจังหวัดเนี่ย
โดยเฉพาะบางจังหวัดที่อาจจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นคนสองคนนะครับต่อวันนะครับ
ลักษณะอย่างนี้จะควบคุมโรคได้ไม่ยากนะครับ ก็คือรีบลงไปตะครุบแล้วก็สอบสวนโรคหาผู้สัมผัส แล้วก็คุมผู้สัมผัสให้อยู่
พอทำได้อย่างนี้จำนวนผู้ป่วยเขาก็จะลดลงได้อย่างรวดเร็ว
นั้นในส่วนของต่างจังหวัดลดลงเนี่ยลดลงมากนะครับ จากเดิมเนี่ยวันที่มีผู้ป่วยสูงสุดนี่เป็นร้อยกว่าคนมาจนถึงวันสองวันนี้ลดต่ำลงค่อนข้างมากไม่ถึง ยี่สิบ คนละ
ในส่วนของกรุงเทพเนี่ยซึ่งมีการแพร่ระบาดในวงที่กว้างขวางกว่าในต่างจังหวัดรวมทั้งจังหวัดใหญ่ๆบางจังหวัดอย่างเช่นภูเก็ต เชียงใหม่หรือชลบุรีเนี่ยนะครับ
ถ้าเราสามารถค่อยๆชะลอการแพร่ระบาดลง ด้วยมาตรการทั้งมาตรการทางสาธารณสุข การสอบสวนโรคการหาผู้ป่วยได้โดยเร็ว บวกกับมาตรการการเพิ่มระยะห่างระหว่างบุคคล แล้วก็บวกกับมาตรการอื่นๆอีกหลายมาตรการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความรอบรู้ให้กับประชาชนเรื่องของการใช้หน้ากากผ้านะครับ ซึ่งตั้งแต่ช่วงกลางเดือน
ต้นมาปลายเดือนมีนาเนี่ยนะครับ คนไทยใส่หน้ากากผ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆเลย นะครับรวมไปถึงมาตรการเรื่องของการวางเจลแอลกอฮอล์ในพื้นที่สาธารณะให้คนสามารถล้างมือได้บ่อยที่สุดนะครับค่ะ อืม
มาตรการแทบทุกมาตรการเนี่ยผมคิดว่าเป็นมาตรการที่ ในวันนี้ ทำให้ไอ้เรื่องของการล็อกดาวน์หรือปิดเมืองสนิทเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่าจะน่าจะค่อยๆห่างไกลออกไปจากความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ